สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
ได้ฟังตำนานกว่าจะเป็นขนมจีนเจ็ดสีเจ้าแรกและเรียนรู้ส่วนผสมพร้อมได้ลงมือทำกันไปแล้ว
คราวนี้ค่ะก็ได้เวลามาลองจับเส้นเป็นคำตามวิถีการรับประทานขนมจีน
แบบดั้งเดิมของชาวลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์กันบ้าง ไปดูซิว่าแมนๆแบบเฮียน็อตเนี่ยจะทำได้หรือเปล่า

หยิบขึ้นมาขนาดนี้ น้องน็อตต้องทำแบบนี้
จับไว้ นิ้วโป้งจับ

เอาล่ะนี่นะฮะเราก็ได้ขนมจีนแล้วนะฮะ

กี่คน สองคนก็ได้นะอันนี้นะฮะ ทานสองคนค่ะ
ขายดีแบบนี้วันหนึ่งต้องทำขนมจีนสักกี่กิโล
สามสิบโล ออกมาเป็นถาดอย่างนี้ได้กี่ถาดต่อวัน
ร้อยถาด ค่ะ หมดทุกวัน ร้อยถาด หมดทุกวัน
หมดทุกวันฉะนั้นเราจะไม่มีแป้งเหลือเลย
ทุกวันก็ต้องมาทำเส้นสดทุกทุกวันเลย ทำเส้นสดใหม่ใหม่ทุกวัน
ทุกวันไม่มีเก็บนะครับผมโอเคตอนนี้ไปชิมดีกว่าครับ
จากขนมจีนเจ็ดสีและการทำจับเส้นเป็นคำเล็กแล้วนะคะ
วิธีการเสิร์ฟขนมจีนที่ปฏิบัติมานานนับร้อยปี
ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ในด้านวัฒนธรรมในการรับประทานขนมจีนของชาวเพชรบูรณ์ได้เป็นอย่างดีค่ะ
วิธีการเสิร์ฟนั้นนะคะจะตักน้ำยาใส่หม้อดินหรือถ้วยวางเรียงไว้ตรงกลางโต๊ะ
โดยน้ำยาพื้นบ้านของเพชรบูรณ์นั้นก็คือน้ำปลาร้าน้ำยากะทิน้ำยาป่าและน้ำพริก
ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกรับประทานได้ตามใจชอบดูแล้วเนี่ยแตกต่างจากการรับประทานขนมจีนทั่วไป
ที่จะตักน้ำยาราดลงบนขนมจีนเลยล่ะค่ะส่วนเส้นขนมจีนลูกค้าสามารถสั่งได้ตามต้องการ
และไข่ต้มผักสดผักลวกนานาก็จะยกตามมาเสิร์ฟพร้อมกันหรือจัดไว้ให้บริการตัวเองค่ะ
และนี่ก็คือวิธีการเสิร์ฟขนมจีนแบบดั้งเดิมของชาวเพชรบูรณ์ที่ยังคงสืบสานมาจนถึงทุกวันนี้
แล้วตอนนี้คุณน็อตก็กำลังจะได้ชิมรสชาติความอร่อยของขนมจีนเจ็ดสีเจ้าแรกเจ้าดัง
พร้อมกับน้ำยาที่เสิร์ฟตามแบบฉบับของเมืองเพชรบูรณ์กันแล้ว รสชาติจะเจ้มจนถูกใจแค่ไหนไปชมกันจ้า
ตอนนี้ก็พร้อมชิมแล้วนะครับนี่เส้นขนมจีนอยู่นี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
แล้วก็มีน้ำยาทั้งสามชนิดมีอะไรบ้างครับแม่ครับ
มีน้ำยากะทิ น้ำพริกหวาน น้ำยาแกงป่า กะทิอันนี้ น้ำพริกหวาน
น้ำยาแกงป่าเรามาดูน้ำยากะทิก่อนดีกว่านี้ใส่อะไรบ้างครับ
ทำปลาทับทิม ปลาทับทิมแล้วตัวเครื่องแกงล่ะใส่อะไรบ้าง
เครื่องสมุนไพรค่ะ ใส่กระชายใส่หอมแดง ครับผมมีอะไร
ใส่กระเทียมใส่ขาตะไคร้อันนี้อะอันนี้จะใส่ถั่วลิสง
ลิสง น้ำกะทิ แล้วก็ใส่น้ำกะทิค่ะ ใส่น้ำตาลใส่เกลือค่ะ
เกลือด้วยเนอะอันนี้ล่ะน้ำยาป่ามีอะไรบ้าง
อันนี้จะใส่เครื่องสมุนไพรเยอะหน่อย น้ำยา ค่ะ เยอะเลย เต็มไปหมดเลย
คือคล้ายคล้ายกับน้ำยากะทิแต่ไม่ใส่กะทิเท่านั้นเอง ค่ะ
ผักที่ร้านมีผักอะไรบ้างครับ จะมีผักสนิวแล้วก็ผักแพรว ผักสนิวเป็นยังไง
สนิวค่ะ สนิวนี่เป็นยังไงเนี่ยสนิวไม่เคยเจอเลย เป็นผักพื้นบ้านค่ะ
ของเพชรบูรณ์แห่งนี้ใช่ไหมครับ ปลูกเองหลังบ้านมีกลิ่นหอมพิเศษเลยนะเนี่ย ค่ะปลูกเองค่ะ ค่ะ

หอมขึ้นจมูกเลยอะ บอกไม่ถูกว่ารสชาติเป็นยังไง
แต่มันมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับผักสนิงนะฮะ
เรามีผักแพ้วมีอะไรอีก นี่เราก็ปลูกเองทั้งนั้นเลย ใบแมงลักค่ะ
ปลูก เอง ค่ะ ค่ะ อยู่หลังบ้านนี่แหละ ใช่ไหมครับ ผมได้ผักที่แบบปลอดสารพิษจริงๆนะครับ
เรามาชิมกันดีกว่า มาเลยอันนี้เส้นที่ผมทำปะเนี่ย นี่ ใบเตยนะครับผม ใช่ ใบเตย
เวลารับประทานขนมจีนที่ร้านแม่บุญมีเนี่ยจะต้องทานยังไง ใส่ตัว ใส่น้ำ
นะ เข้าไปปึ๊บ เราก็ทานได้เลยใช่ไหม ทานได้เลย ค่ะน้ำยา ทานได้เลย
ลองแบบแบบนี้บ้างขนมจีนน้ำพริก
หอมมันเลยนะครับผมสุดท้ายน้ำยาปลาเผ็ดไหมอันนี้ อันนี้จะรสจัดมากนะ รสจัดมาก
เครื่องเยอะจริงจริงน้ำยาป่า นี่ เอาละ

รสชาติจัดจ้าน เห็นเขาบอกการกินขนมจีนเนี่ย
ได้เหมือนกันใช่ไหม แล้วปกติเขานิยมผสมอะไรกับอะไร ได้ค่ะ
น้ำพริกกับน้ำยา ค่ะ น้ำพริกกับน้ำยากะทิ
สวัสดีครับ

อยากให้ลูกค้ามาเชิญกินขนมจีนที่ลมเกาค่ะ
ถ้าไปจังหวัดเลยก็อีผ่านเส้นนี้ค่ะ
สาม อ่านี่คือถนนสองศูนย์สามเลย

จากอำเภอลมศักดิ์มาร้านแม่สิบกิโลค่ะ อยู่อำเภอลมเกาอยู่ตรงข้ามอบตนาแซงค่ะ สิบกิโล
มีป้ายบุญมีขนมจีนใหญ่อยู่ซ้ายมือแล้วก็มีป้ายโอท็อปด้วย
เปิดแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ทุกวันมีวันหยุดไหม ไม่มีวันหยุดเลยนะครับ เปิดทุกวันนะครับ บ่มีวันหยุดค่ะ เปิดทุกวันค่ะ
ขนมจีนเราอร่อยยังไงไหนบอกความอร่อยของขนมจีนเราให้คุณผู้ชมฟังหน่อย

มาร้านบ่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เป็นเรื่องร่วมกิจกรรมจับคู่วัตถุดิบที่นำมาทำสีเส้นขนมจีนให้ถูกต้อง
จากนั้นจับภาพแล้วโพสต์ลงในคอมเมนต์ใต้ภาพกิจกรรม
ทีมงานจะคัดเลือกผู้ที่ทำถูกต้องตามกติกาที่กำหนดมากที่สุด
อันดับแรกเพื่อรับขนมจีนสมุนไพรเจ็ดสีมูลค่าหนึ่งร้อยบาทท่านละหนึ่งรางวัลค่ะ
ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กันยาย
กับแม่บุญมีสองเบรกเต็มๆเรียกว่าเต็มอิ่มไปทั้งความรู้และความอร่อยเลยทีเดียวค่ะ
แต่ตอนนี้ขอพักสักครู่แล้วช่วงหน้าจะพาไปพบกับบะหมี่เกี้ยวหมูแดง
ระดับตำนานที่อยู่คู่เมืองเพชรบูรณ์มากว่า เจ็ดสิบ ปี
เก่าขนาดนี้จะเก่าแค่ไหนเดี๋ยวกลับมาชมพร้อมกันจ้า